คุณผู้ชมค่ะวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะคะที่ทางสำนักพระราชวังนั้นเปิดให้ประชาชนเข้ากราบถวายสักการะและถวายพวงมาลัยดอกไม้สด
ณพระบรมชายลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้าแล้วก็หลายคนนะคะทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดค่ะ
ถือโอกาสในช่วงวันหยุดแบบนี้นะคะ เดินทางโดยสารมาทางเรือ ติดตามได้จากคุณระวีการแก้ววิจิตรเชิญค่ะ
เนื่องจากว่าเป็นการเดินทางที่สามารถเดินทางได้สะดวกแล้วก็รวดเร็วนะคะ
เพื่อที่จะเดินทางเข้ามากราบถวายสักการะและถวายพวงมาลัยดอกไม้สด
เบื้องหน้าพระบรมชายลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรค่ะ
ประชาชนเลือกใช้บริการเรือโดยสารข้ามฟาก
เพื่อมาลงที่ท่าเรือท่าช้างกันเป็นจำนวนมาก
เนื่องจากเป็นจุดที่อยู่ใกล้กับจุดที่เจ้าหน้าที่เปิดให้ประชาชนเข้าถวายสักการะ
และถวายพวงมาลัยดอกไม้สดเบื้องหน้าพระบรมชายลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้า
บริเวณซุ้มกำแพงพระบรมมหาราชวัง
ประกอบกับวันนี้เป็นวันหยุดนักคาตะเริกซึ่งตรงกับวันปิยมหาราช

หลั่งไหลเดินทางเข้ามาบริเวณจุดคัดกรองท่าช้างกันตลอดทั้งวันค่ะ
เช่นเดียวกับนางเพชรจราริสประชาชนที่เดินทางมาจากเขตบางนา
ก็ได้เลือกใช้การเดินทางโดยเรือเช่นกัน
เพราะสะดวกรวดเร็วหากจะเดินทางมายังจุดคัดกรองท่าช้าง
ท่าเรือตรงนี้ก็คือสะดวกสบายค่ะ
แล้วก็ไปง่ายมาง่าย
ตั้งใจจะเข้าไป ไหว้อีกครั้งหนึ่งค่ะเป็นครั้งสุดท้าย

เจ้าหน้าที่กรมเจ้าท่าก็ได้คอยอำนวยความสะดวกด้านการเดินทางโดยเรือ
ให้ประชาชนที่ต้องการเข้าไปกราบถวายสการะ
และถวายพวงมาลัยดอกไม้สดเบื้องหน้าพระบรมชายลักษณ์

รวมทั้งอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่ต้องการนั่งเรือ
ไปชมซุ้มดอกไม้บริเวณปากคลองตลาดด้วยค่ะ ก็ทยอยมาเรื่อยๆครับทยอยเรื่อยๆช่วงบ่ายก็น่าจะเยอะครับเหมือนเมื่อวานเมื่อวานก็เยอะครับเมื่อวานเยอะอยู่ก็จะไปจะมีซุ้มที่ดอกไม้ปากคลองด้วยครับ
ขณะที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยจากหลายภาคส่วน
ก็ยังคงเข้มงวดในเรื่องของการตรวจสอบบัตรประจำตัวประชาชน
บริเวณจุดคัดกรองประตูท่าช้างตลอดทั้งวันเช่นกันค่ะ
พร้อมกับเน้นย้ำให้ประชาชนสวมใส่เครื่องแต่งกายสีดำ
ก่อนเข้าถวายพวงมาลัยดอกไม้สดด้วย
โดยส่วนใหญ่ประชาชนจะเตรียมพวงมาลัยดอกดาวเรืองมาพร้อมกันเป็นครอบครัวและหมู่คณะ

เนื่องจากวันนี้เป็นวันสุดท้ายของการเปิดให้เข้าถวายพวงมาลัยนั่นเองค่ะ
แม้ว่าอากาศจะร้อนจัดก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการเดินทางเข้ามาบริเวณนี้
สำหรับประชาชนที่ต้องการเดินทางเข้ามากราบถวายสักการะ
และถวายพวงมาลัยดอกไม้สดเบื้องหน้าพระบรมชายลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ
ซึ่งสามารถใช้การเดินทางนะคะทั้งในส่วนของเรือโดยสารข้ามฟาก
แล้วก็เรือด่วนเจ้าพญาโดยสามารถมาลงได้ที่ท่าเรือท่าช้าง
หรือว่าจะใช้บริการรถชัตเติ้ลบัสนะคะที่เจ้าหน้าที่ได้จัดไว้ใน ยี่สิบห้า เส้นทาง
โดยรถนะคะจะมาจอดส่งประชาชนบริเวณถนนมหาราช
เพื่อที่จะให้ประชาชนเดินเท้าเข้ามาผ่านบริเวณจุดคัดกรองท่าช้างนะคะ
ก่อนที่จะเข้าสู่พื้นที่บริเวณซุ้มพระบรมชายลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่
นั่นเองค่ะ ครับขอบคุณคุณระวีการนะครับ